การแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกเข้มข้นมากๆ
เพราะว่าบุรีรำตอนแรกเหมือนจะเก็บสามคะแนนได้
แต่ว่าเจ้าบ้านการท่าเรือนั้นเล่นอย่างยอดเยี่ยมและสามารถตีเสมอได้ครับ

นัดกลางสัปดาห์และเป็นบุรีรำนั้นบุกมาชนะ สามหนึ่ง

อดีตเด็กฝึกของเลสเตอร์ในโครงการฟ็อกฮันส์นะครับ

วิ่งไม่ยอมแพ้กองหลังของท่าเรือเนี่ยหลุดครับ
มัวแต่ไปยืนมองบอลนิติพงศ์เสรานนท์นะครับ

ยิงลูกนี้เข้าไปง่ายเลยครับ

แต่ว่าก่อนจบครึ่งแรกสี่นาทีครับท่าเรือ
น่าจะกลับมาในเกมได้ครับ

ทีเราได้ประตูเลยครับปิดท้ายช่วงครึ่งแรกจากฟรีคิกของประกรณ์เปรมพัก
ปั่นเด็ดขาดจริงครับสวยงาม
โอ้โหชนโคนเสาเลยครับชนเสาด้านบนใกล้ๆสามเหลี่ยมนะครับ
จากนั้นครับ กลับมาครึ่งหลังท่าเรือแก้เกมมาดีครับตีเสมอ สอง สอง
นาที ห้าสิบสอง ครับเควินดีโรมรามเปิดจังหวะนี้เข้าไปและเป็นคิมซึงวาน
ขึ้นมงครับ คู่นี้จบด้วยการแบ่งแต้มกันไปครับ
บุรีรัมย์เพิ่มเป็น หกสิบสาม คะแนนครับนำจากฝูงต่อส่วนการท่าเรือนั้นมี สี่สิบแปด คะแนนอยู่อันดับสามเหมือนเดิมครับ
ไปดูอีกคู่ครับสุพรรณบุรีอันดับสิบสี่เปิดบ้านเจอกับเมืองทองยูไนเต็ดอันดับห้า
เกมนี้ประตูแรกครับต้องรอถึงนาทีสี่สิบครับ
เป็นประตูของทีมเยือนก่อนนะครับ ดึงหลบสองคน ดึงอีกทีนึงอ่าบอลมาเข้าทางใส่เลยครับโอ้ย
เหลือบเห็นแล้วครับว่าต้องยิงเร็วครับ ยิงหักข้อครับ
สวยงามเลยครับประตูนี้ของเจ้าตัง

บอลยาวของสุพรรณนาทีห้าสิบแปดครับ
ธนานันท์ป้อมบุภา หลบผู้เล่นของเมืองทองแล้วยิงเข้าไปสุดสวยเลย จากนั้นนาที เจ็ดสิบสี่ ครับ มีจังหวะปะทะกันระหว่างวัฒนาพลายนุ่มกับทาง โรมูโรคาบราวครับ
ผู้ตัดสินไม่ชัวร์เรียก วี อาร์ ดูครับแล้วก็เห็นว่าวัฒนาไปเล่นนอกเกมให้ใบแดงครับเมืองทองเหลือสิบคน
และช่วงที่เหลือครับเมืองทองคนน้อยกว่าแต่ก็ต้านสุพรรณไม่ได้นะครับแล้วก็มีโอกาสโต้กลับจะยิงได้หลายครั้งเหมือนกัน
เสมอ หนึ่งหนึ่ง ครับ สุพรรณมีเพิ่มเป็น สามสิบ คะแนนขึ้นมาอยู่อันดับ สิบสาม ส่วนเมืองทองนั้น สี่สิบห้า คะแนนขยับขึ้นมาอยู่ที่ สี่ ครับ
หลังจากจบเกมนี้ครับ เกมลีกก็จะปิดพักนะครับเพื่อให้ทีมชาติไทยนั้นทำศึกเอเชียนเกมส์ก่อนจะกลับมาเตะกันอีกครั้งหนึ่งในวันที่ห้ากันยายนนี้ครับ